คุณผู้ชมคะข่าวนี้ดูภาพเหตุการณ์กันก่อน

ดูจากภาพแล้วก็คงงว่าเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องอะไรกันมา

ขี่รถจักรยานยนต์มาหน้าบ้านหลังหนึ่งที่สมุทรปราการ

ตะโกนโวยวายเหมือนท้าทายคนในบ้าน
สุดท้ายมีผู้ชายที่อยู่ในบ้านถือมีดดาบออกมาเหมือนกัน

นี่ค่ะคือก็มีเสียงคนตะโกนห้ามนะคะ
เป็นเสียงผู้หญิงก็คือคนที่อยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ
เนี่ยค่ะโอ้โหมันอะไรกันนี่
คือปลาสิ่งของบางอย่างเข้าไปในบ้านด้วย
มีอาวุธด้วยจนคนในบ้านก็ออกมาสู้กันแบบนี้
มีดดาบยาวทั้งสองฝั่งเลย
ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
ลงพื้นที่ไปในซอยมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ
ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
ไปถามเพื่อนของคนที่ปรากฏภาพอยู่ในคลิปค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุการณ์นี้
มีเพื่อน ที่เรียนอยู่ วิทยาลัยย่าน บางปูสี่คน เพื่อนบอกว่าเขา นั่งเล่นกันอยู่หน้า บ้านครับ แล้วเขาก็ เหมือนแบบ
นั่งคุยกันอยู่ที่ บริเวณลานจอด รถในบ้าน วัยรุ่นสองคนนั้นนะเขาขี่รถเข้ามาเขาก็ยิง
มีชายวัยรุ่นสองคนเป็นนักเรียนต่างสถาบัน
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในซอยจากนั้นก็มาจอดหน้าบ้านแล้วก็

ก็เหมือนในคลิปภาพนะคะเหมือนเขาปลาอะไรบางอย่างเข้าไปในบ้าน
แล้วบ้านหลังนี้มีคนแก่อยู่
คนในบ้านก็คือผู้ชายที่ถือมีดออกมาจากในบ้านนะคะ
เขาก็เลยต้องออกมาสู้เพราะในบ้านมีคนแก่
หลังจากนั้นเนี่ยคนที่มาก่อเหตุหน้าบ้าน

ไม่ได้มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
เพื่อนบอกว่าเขานั่งเล่นกันอยู่หน้าบ้านนะครับ

ใช่ครับแล้วก็พวกผมก็เลยวิ่งไปกันหลังบ้าน

สักพักเขาก็ลงมาจากรถเลย
เหมือนเอาก้อนหิน ปลาใส่แม่ครับ
ปาใส่แม่จะโดนแม่จะโดนพ่อ
เพื่อนผมอีกคนที่มันเข้าไปฟันเขาก็เลยหงุดหงิด

อืมเหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้

ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัววัยรุ่นชายสองคนนี้
นี่มาดำเนินคดีนะคะ
โอ้โหก็บุกมาไม่กลัวเลยนะ